นักแสดงใจบุญของเราคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมพูดก็พูดไปนะคะ
พี่เท่อุเทนเนี่ยเป็นแบบนี้คนบันเทิงนะคะ

ซึ่งล่าสุดค่ะน้องรถเบ้นค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ได้เจอตัวพี่เท่ค่ะก็เล่าให้ฟังว่า
ถึงเรื่องราวของการมูเตลูนะคะ
ซึ่งพี่เท่บอกมาว่าพี่ก็มูเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละ

ดูภาพนะคะคุณผู้ชมค่ะดูซะก่อน
เครื่องประดับเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริง
มีทั้งกำไรขอมือของอาจารย์ที่นับถือ
มีทั้งฟันของคุณพ่อที่เอามาใส่คล้องกับสร้อยคอ
เออพกติดตัวตลอดเวลาเลยค่ะ
ซึ่งยังบอกอีกด้วยนะคะว่าด้วยความที่เป็นคนพุทธค่ะแน่นอน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มีอยู่จริงค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยนะพกของเหล่านี้ติดตัวเอาไว้

ไปไหนมาไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ

เขาเล่าเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกให้เราได้ฟังด้วย
เขาบอกว่าเขาไปเจอสาวปริศนาตัวเป็น
มาถึงคอนโดคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งพระอาจารย์ก็ที่นับถือค่ะ
ก็บอกมาว่าเขาแค่ต้องการขอส่วนบุญเท่านั้น
เออนะคะเดี๋ยวฟังเรื่องขนลุกนี้จากพี่เท่กันดีกว่าค่ะ
เจอครับเจอพี่เคยเจอมาแบบเป็นตัวเลย

นั่งอยู่หัวเตียงพี่เป็นอาทิตย์เลย
เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอ
ประเด็นคือที่เขามาหาเราเพราะว่าอาจารย์บอกว่า

เขาอยากให้เราทำบุญให้
มีครับอย่างนี้ก็ฟันคุณพ่อพี่

แหวนแหวนใส่นี่แหละแต่ขี้เกียจใส่ก็เลยเอามาห้อยคอ
นี่ก็เหรียญที่พี่สาวภรรยาให้มา
ก็มาคล้องไว้อย่างนี้ครับ
และนี่ก็ของอาจารย์ไพโรธ

คือเกี่ยวกับวัดกับวากับพระอะไรอย่างนี้
มันเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
ก็ มันมีความรู้สึกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อย่างน้อยก็ทำให้มีแล้วเราสบายใจ ธรรมดาค่ะเราเป็นคนพุทธนะคะเรื่องมูเตลูกับไหว้พระมันใกล้กันนิดเดียวนะคะ